โอ้โหก็หิวอะสิ หิวอย่างนี้
กับช่วงตลอดกินคุณผู้ชมครับร้านนี้ผมไปกินมาแล้วชอบมากอร่อยด้วยบรรยากาศดี
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
ผมเลยจัดมาตั้งห้าดอก อะไรนะ เฮ้ยคุณผู้ชมคุณดูถูกผมนะคนรักผมมันมีเป็นร้อย โอ้ยเป็นล้าน
เรื่องของความอร่อยผมมอบให้กับคุณผู้ชมอย่างเต็มที่

คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า All New Isuzu D-Max Highlander คันนี้
มาพร้อมกับความอเนกประสงค์รอบคันตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย
สามารถวางแก้วหรือขวดน้ำได้มากถึงสิบจุด
โดยที่ประตูหน้าสามารถวางขวดน้ำขนาดใหญ่สุดถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรได้
นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของต่างๆ เช่น ที่เก็บแว่น ช่องเก็บของหน้าคอนโซลรถ
ช่องเก็บของคอนโซลกลาง หรือช่องเก็บของใต้เบาะนั่งแถว สอง
บอกเลยว่าเหมาะกับคนพกของเยอะอย่างผมมากเลยล่ะครับ
บรรยากาศเขาดีนะมันดูร่มรื่นดีจริงเลยนะครับ
นอกจากที่จะได้เห็นน้ำไหลผ่านแบบนี้แล้ว เขายังมีสวนเด็กเล่นเล็กๆอะ
เอาไว้ให้น้องหนูได้เล่นอีกด้วยแล้วร้านอาหารร้านนี้นะ
เป็นสไตล์แบบอาหารใต้รสเข้มเด็ดจัดจ้านในย่านรามคำแหง
อย่ารอช้าผมว่า ไปเลยดีกว่าเพราะนัดเจ้าของร้านเอาไว้แล้วด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับอยู่กับเจ้าของร้านคุณปุ้ยครับ

ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของอาหารผมอยากจะพูดถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนนะครับ

ชื่อร้านมันสะดุดหูนะละมุนลิ้นอะทำไมถึงตัดสินใจใช้ชื่อนี้เลย
เพราะว่าอยากให้ลูกค้ามาทานเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันละมุนลิ้นไปหมดเลย
เหมือนทานอาหารที่บ้านเหมือนครัวที่ บ้านครอบครัวส่วนใหญ่ก็คือจะจะชอบที่นี่ อ๋อ
เพราะว่าบรรยากาศดีด้วยอาหารอร่อยด้วย ครับ
ผมต้องถามเรื่องสูตรเด็ดเคล็ดลับเพราะแต่ละเมนูเนี่ยน่ากินน่าทานจริง

เป็นสูตรของที่บ้านค่ะที่บ้านทำทำทานเองอยู่แล้ว
แล้วก็ครอบครัวปุ้ยจะชอบทำอาหาร ค่ะ ครับ
แล้วก็พื้นเพเดิมก็คือจะไปอยู่ใต้มา
ก็เลยได้รับวัฒนธรรมหรือว่าความชอบพวกนี้ค่ะ
ก็เลยได้วัตถุดิบทุกอย่างเราสัญหามาจากใต้โดยตรงนะคะ

อันไหนเนี่ยที่เป็นทุกคนรู้จักดีกับร้านร้านนี้

ต่างจากพะโล้ก็คือจะคลุกคลิกแล้วก็เข้มข้นกว่า อ๋อ
แล้วที่สำคัญเราไม่ได้ใส่เครื่องยาจีน
พวกป่วยกั๊กหรือเครื่องที่ใส่สำหรับพะโล้เลย
ตุ๋นด้วยแบบสมุนไพรไทยเลยค่ะ
บอกว่าวันหนึ่งนี่ขายได้เยอะ
กิโลอะค่ะ โอ้โหสามสิบสี่สิบ

แต่เห็นบอกว่า ถ้าจะกินเมนูนี้เนี่ย
มันต้องกินกับน้ำพริกกะปิเหรอ?
ล้ายๆขาหมูที่ทานกับน้ำน้ำพริกน้ำส้มประมาณนั้น
อันนี้เราทดลองแล้วอร่อยเราก็เลยมาแชร์ลูกค้า
ทีนี้พอลูกค้าได้ทานลูกค้าก็ชอบเลยค่ะ
ตักขึ้นมานะ ให้ดูชิ้น

ทานกับข้าวสวยร้อนๆกินมันเลย
อร่อยเลยล่ะจะบอกให้สำหรับเมนูนี้
เมนูต่อไปฮะ แกงเหลือง เราใส่อะไรลงไปครับเนี่ย เป็นแกงเหลือง ขายดีมากเช่นกัน อันนี้จะเป็นคูนหรือว่าอ้อดิบ
แล้วก็เราจะใช้เนื้อปลากระพงปลาทะเล
อันนี้คือคนใต้ชอบแน่นอน
โอ้มันเริ่มเทิมเลยอะ
อร่อยมากเลยนะต้นอ้อผมชอบ
มันกรอบมันกรุบแล้วแบบมันได้รสชาติที่ดีอะ ค่ะ
ตัวเครื่องแกงอันนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะเครื่องแกงของเรามันดูแบบมันหอมเตะจมูกจริงอะ
ที่ร้านจะใช้เครื่องแกงสดเราจะทำเองวันต่อวันเลย
แล้วมันจะกลิ่นขมิ้นขึ้นมาเลย

เห็นมีขนมจีนด้วยขนมจีนอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเป็นสูตรคุณแม่เก่าแก่เลย
ขนมจีนน้ำยาปลาทูขาไก่ อ๋อ
จะมีลูกชิ้นปลา มีเลือดไก่ แล้วก็มีขาไก่
แล้วก็จะมีเนื้อปลาทู อันนี้เป็นสูตรที่ร้านนะคะ
แล้วก็จะมีอีกน้ำยาจะเป็นน้ำยาปูค่ะ
น้ำยาปูคุณดูเอา นี่คือเนื้อปูที่เขาใส่มาในจานจานนี้

รสชาติของมันเหมาะกับชื่อร้านที่บอกว่าละมุนลิ้นนะ
ตัวน้ำแกงเขาตัวน้ำยาของเขาเนี่ยมันเหมาะกับขนมจีนมาก
ปูเป็นปูมันอร่อยจริงๆโอ้โหคุณปุ้ยจะจะตักราดให้ผมเลย
นี่ครับนี่คือขนมจีนน้ำยาปลาทูขาไก่
ใครที่ชอบเผ็ดแซ่บผมว่าน่าจะเหมาะ
ลูกชิ้นดีอร่อยเนื้อสัมผัสเยี่ยม
เมนูนี้อร่อยแซ่บครับแล้วนู่นล่ะ
ชั้นทอดน้ำปลาค่ะตัว เนี้ย ครับ
เราจะไม่ใช้หนังหมูในการทอด รู้สึกว่ามันจะเหนียวอืม
เราก็เลยตัดหนังหมูส่วนบนออก
เคี้ยวไปเนี่ยรู้เรื่องเลยข้างนอกมันกรอบข้างในมันฉ่ำมัน
มันเหมือนซึมเข้าไปข้างในเลย หมักนานไหมใช่

แต่ไม่เหม็นนะคะ เวลาผัดเสร็จก็คือจะหอมเลยค่ะ

คือสตอชะอมกระเทียมโทน
เรามาผัดกับกุ้งแชบ๊วยแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ
ครบสามเหม็นเลย

ที่มันทำให้เมนูนี้ลงตัวมันมีความหวานนะ
เพิ่มความหวานเข้าไปโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย ค่ะ

แต่ละจานราคาเป็นยังไงบ้างครับ

ชุดเล็กอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ

ส่วนหมูทอดน้ำปลา

ราคาที่ที่บอกไปถ้าถ้าลองมาทานจะรู้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
เพราะเราจะรักษามาตรฐานคุณภาพแล้วก็คัดสรรวัตถุดิบแบบดีมากๆ
ต้องมาลองทานดูค่ะ
ร่อยจริงเด็ดมาก
เส้นทางมาที่ร้านแห่งนี้ก็ง่ายมากนะครับ
สังเกตไปที่ซอยประดับก็คือ
อยู่ระหว่างซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองและหนึ่งร้อยเก้า

อร่อยสมคำร่ำลือจริง
เพราะฉะนั้นนะครับตลอดกินมาถึงที่นี่แล้ว
เราเนี่ยนะครับมอบผ้ากันเปื้อน
เป็นของที่เลยเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับค่ะ
ตลอดกินเราเดินทางมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าร้านละมุนลิ้นโฮมคิเช่น
อร่อยจริงเด็ดมาก

อีกอย่างหนึ่งก็คือหมูทอดน้ำปลา

พูดตรงเลยนะว่าผมทานร้านอื่นมาก็เยอะ

มีโอกาสก็แวะเวียนไปลองไปชิมกันดูได้นะจ๊ะ